เคยได้ยินไหมเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวยามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเคียวจะบาด ก้อยเอ่ยอืม

เพลงเกี่ยวข้าว นะครับเมื่อก่อนเขาร้องเพลงแบบนี้แล้วเกี่ยวข้าวไปด้วย ค่ะ
แต่ที่นี่ไม่ทันได้ร้องต้องรีบเกี่ยว

โอ้โหคุณผู้ชมครับฝนมันตกต่อเนื่องกันมาต่อเนื่องกัน
ที่เมืองกาลนี่คือกาญจนบุรีครับ
คือไม่ได้ตกแบบว่าตลอดยาวนะ
ชาวบ้านสามสิบคนครับในหมู่บ้านสารวะนะครับ
ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวในที่นากว่าห้าสิบผืนลดความเสียหายครับ
ชาวบ้านที่นี่ยังคงยึดถือวิถีดั้งเดิมในการทำนาโดยใช้
แรงคนไม่ใช้เครื่องยนต์ทางการเกษตรและเทคโนโลยีฮะ
ในการเพาะปลูกไม่ใช้เลยเก็บเกี่ยวก็ใช้มือ
ส่วนชาวบ้านนะครับปลูกข้าวเพื่อบริโภคในครอบครัว
ไม่ได้ปลูกไว้ขายทั้งที่ตรงนี้เนี่ยปลูกข้าวก็ปีละครั้งอะ
เนื่องจากในพื้นที่ไม่มีระบบชลประธานต้องอาศัยน้ำฝนเท่านั้น
แต่ปีนี้ผลผลิตที่ได้สงสัยจะไม่พอกินน้อยกว่าทุกปี
แม้ว่าจะเอาไว้กินก็คงจะไม่พอกิน
ร้อยโททศพลชัยโกมินท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เร่งประชาสัมพันธ์
เพื่อให้ชาวบ้านเตรียมรับมือกับภาวะฝนฟ้าขนอง

ในช่วงนี้นะครับจนถึงวันที่สี่ธันวาคม
นะหลังจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง
จากสาธารณรัฐประชาชนจีน
จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนฮะ
นี่แหละครับคือถ้าสมมุติว่าฝนตกตกน้ำท่วม
ผมก็เคยทหารกองทัพบกทหารไปช่วยเกี่ยวข้าว
นะฮะอะไรแบบนี้ ก็มีสองอย่างครับ ค่ะ
หนีน้ำท่วมกับหนีฝนนอกฤดูแบบนี้
ซึ่งโอ้โหปีนี้นอกระดูมาเยอะเหลือเกินฮะ